คุณผู้ชมน้ำมันแพงคือตอนนี้มันแพงจริง
แล้วเดี๋ยวดูนะคือชาวบ้านเขาไปเติมน้ำมันมอเตอร์ไซค์
เติมเต็มถังนะคุณพอกลับไปถึงบ้านจอดปั๊บ
ตอนเช้าจะตื่นมาทำงาน น้ำมันหมด เอ้า ครับ ทำไมอะ
ทำไมน้ำมันหมดอะมันแห้งถังหรือถังน้ำมันมันรั่ว
นี่เปิดกล้องวงจรปิดดูคุณผู้ชมเห็นไหมมากันสามคน โอ้โห
นี่เขามาพร้อมกับอะไรรู้ไหมมาพร้อมกับขวดพลาสติกแล้วก็สายยาง
จอมดูดนี่นะ ใช่ค่ะมาขโมยน้ำมันจากรถมอเตอร์ไซค์นี่แหละ
โอ้โห เอาทุกทางจริงๆเลย นี่คือที่จอดรถของอาคารการเคหะสมุทรปราการที่บางปูนะคะ
ครับซึ่งผู้ชายสามคนเนี่ยอายุน่าจะสักแบบสิบกว่าคุณ ยังเด็กเลย
ใช่มาขโมยน้ำมันแบบนี้เนี่ยนะคะพอเขาได้เต็มขวดที่เขาเตรียมมาแล้วก็วิ่ง
กลับไปขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ตัวเองหนีไปแล้วดูสิมาก่อเหตุแบบนี้ค่ะ
เตรียมอุปกรณ์อุปกรณ์ต่างมาพร้อมเลย แล้วเขาเข้ามาเนี่ยนะมาดึกดึก
ดูเวลาจากกล้องวงจรปิดตีสามแบบเนี้ย เออมาขโมยน้ำมันเอานี่ได้ ครับ
ได้น้ำมันแล้วค่ะวิ่งกลับไปเรียบร้อยแล้วเราไปคุยกับทางนิติบุคคล
เคหาสมุทรปราการนะคะคุณพักพักธดา บอกว่าลูกบ้านอะ
มาแจ้งว่าเนี่ยเติมน้ำมันมาเต็มถังเลยนะตอนเย็นน่ะ
เช้ามาก็จะไปทำงานพอมาสตาร์ทมอไซค์อ้าว
ทำไมน้ำมันแห้งเลยอะ ถังน้ำมันรั่วเหรอรถมอเตอร์ไซค์ฉันเก่าเหรอ อ่าฮะ
แล้วมีลูกบ้านอีกหลายคนเลยมาบอกนิติเหมือนกันเลยเนี่ยน้ำมันหายน้ำมันหาย
ก็เพิ่งเติมก็เพิ่งเติมเนี่ยโอ้โหเมื่อวานเพิ่งควักกระเป๋าเติมน้ำมันก็แพงไปอยู่
ใช่ค่ะ แต่ทำไมเช้ามาอ้าวน้ำมันเกลี้ยงเลย เออ
พอเปิดกล้องวงจรปิดดูเห็นหลักฐานจัดเลยค่ะเอาฟังนิติบุคคลหน่อยละคะ
ทีนี้มันมีอีกคันหนึ่งอยู่ตรงนั้น
เพิ่งโดนไปก็เลยอะทีนี้ก็เลยเปิดกล้องดู
ตอนแรกคิดว่าลืมลืม ลืมเติมหรือเปล่าหรืออะไร
แต่เขาบอกว่าเขาเติมมาต้องจอดเลยเช้ามาเกแห้ง
ตรงพื้นมันก็ไม่มีอะใช่คือคือไม่คิดว่าจะ ขโมยแค่น้ำมันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ว่าว่าไม่เคยไม่ไม่เคยเกิดเหตุอย่างนี้มาก่อน ครับ
เพราะว่าเอ๊ะมันขโมยน้ำมันเหรออะไรนี่คนปกติ มันก็แค่คนเติม
ก็แค่ลิตรหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยไม่น่าจะโดนขโมยอะไรอย่างเงี้ย
แต่เนี่ยคุณคือมอเตอร์ไซค์มันเติมเต็มที่ไม่เกินห้าลิตรถูกไหมก็ร้อยกว่าบาท
แต่บางคันเขาก็เติมมาลิตรสองลิตรพอถูกดูดไปแบบนี้
ต่อให้เป็นเงินไม่ถึงร้อยแต่มันก็คือเงินค่ะ ใช่
ติบุคคลเขาเลยบอกว่าเอางี้เอาหลักฐานจากกล้องวงจรปิดไป
ไปแจ้งความเลยเพราะว่ามีลูกบ้านเนี่ยนะโดนขโมยคืนนั้นสามคัน
โอ้โหนี่ก็ต้องเอาผิดนะกลุ่มเยาวชนกลุ่มนี้
ตัวยังเล็กยังเด็กกันอยู่เลยนะครับ ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวไปก่อเหตุอีกนะคะ นะครับ